คุณผู้ชมยังไม่พ้นเรื่องโควิดที่ทำเอาเราหลายคนนอยเรื่องจากงานวิวาแล้วเนี่ย
ก็ยังมีเรื่องของไลฟ์สไตล์นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อย่างเราเองเนี่ยรู้แหละว่าไม่ได้ไปจุดที่เสี่ยงที่อะไร
แต่ก็กลัวไม่อยากจะออกไปไหน
วันนี้เรามีไอเดียดีมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
เป็นกิจกรรมของเหล่าคนในวงการบันเทิงที่ขอขอออกจากพื้นที่ไปเลยค่ะ
ไปสัมผัสกับธรรมชาติด้วยการตั้งแคมป์ค่ะคุณผู้ชม

มีวิวดีมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ
บ้านของคุณลิเดียและคุณแมททิว
นี่เขาพากันไปตั้งแคมป์รับอากาศดีที่ไร่ภูชมดาวอำเภอปากช่อง
ซึ่งเป็นที่ตั้งแคมป์แบบส่วนตัวสุด
บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากนะคะ
คือเขาโอบเราจริงเพราะว่าภูเขาเนี่ยเขาโอบเราเอาไว้นะคุณนะ
คือได้กลิ่นโอโซนแบบบริสุทธิ์สุดเลย
หลายภาพหลายโมเมนต์ที่บ้านนี้ลง
เห็นแล้วรู้สึกสบายตัวสบายใจ
เห็นแล้วอยากไปเหมือนที่พี่แจ๊คบอกเลย
แน่นอนค่ะว่าลูกชายลูกสาวบ้านนี้เขาก็ไปด้วย
น้องดีแลนด์และน้องเดมี่เมื่อกี้เห็นภาพกันไปแล้วนะคะ
คือสนุกยิ่งคือเห็นแล้วแบบ
บรรยากาศดีปิ้งย่างกินกันเองในครอบครัวพี่
ต้องบอกว่าเทรนด์แคมปิ้งมาจริงนะ
มาจริงเพราะไปแต่ละทีมันได้กิจกรรมหลากหลายไง
ใช่ไหมมันได้ทั้งกางเต็นต์ทำอาหารกินกันเอง
นั่งรอบกองไฟพร้อมกับร้องเพลงกันในครอบครัว
มันก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่ารักที่อบอุ่นเหมือนกัน

นี่แหละฟิลล์นี้เลยเข้าแคมป์ตั้งแคมป์อย่างนี้เลย
ทำเมนูอะไร ถูกต้องทุกคนที่เข้าค่ายต้องทำเป็น ปลากระป๋อง
ซึ่งคุณลิเดียเองนะคะเขาก็ฝากภาพนี้มาค่ะเขาบอกว่าวิวดีเนี่ย
วิวนี่คือคนหรือว่าอะไรคะให้ที่บอกว่าวิว ฉันดู คุณโฟกัสวิวหรือคุณโฟกัสอะไร
ฉันดูขอนไม้ ฉันดูเตา อย่าหลอกตัวเองได้ไหม
คุณสองคนอย่าหลอกตัวเอง ฉันดูท้องฟ้ามันเป็นสีแดง
ยังอีกยังไม่หยุดอีก อันนั้นตาบอดสี
งานดีงานดีจริงอะไรก็เลยดีไปหมดนะสำหรับภาพนี้นะคะ
ใช่นะคะเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่แบบว่าแฮปปี้มากนะคุณผู้ชม
มาดูอีกครอบครัวหนึ่งนะคะเพื่อนที่ฉันเอง

เขาสายธรรมชาติคุณผู้ชมแล้วก็มีกิจกรรมที่แบบว่าแฮปปี้มาก
อย่างที่เราเห็นในภาพเนี่ยค่ะคือขับรถกันไปเที่ยวกันไปนะคะ
แล้วก็อยากให้โฟกัสที่คนนี้เลยค่ะ ใครคะ
พี่เจนนี่ค่ะเทียนโพสุวรรณแคมเปญหน้าสดผ่านฉลุยจ้านี่
จริงนางเป็นคนที่ชอบเผยหน้าสดอยู่แล้วเพราะอะไร
เพราะว่าผิวเขาดีเขาเป็นคนที่ชอบออกกำลังกงออกกำลังกายดูแลตัวเองตลอด
ธรรมชาติมาก ธรรมชาติจริงคุณผู้ชมค่ะ
ต่ออีกสักบ้านแล้วกันค่ะสำหรับพี่เอ๋พรทิพย์ไม่ขอไปไหน
ใครจะไปตั้งแคมป์ต่างจังหวัดไปได้เลยจ้ะบ้านพี่เขาอยู่บ้านนี่นะคะ
ปลอดภัยแต่ไม่ตกเทรนด์ค่ะเพราะว่าเอาเต็นต์มาตั้งกลางตั้งแคมป์กันที่สวนของที่บ้านค่ะ
น้องภูแล้วก็น้องเผาวิ่งเล่นกันแบบสนุกเลยนะ
ด้วยความที่บ้านของพี่เอ๋พี่ป๋อเขาบรรยากาศดีอยู่แล้วคุณผู้ชม
ติดแม่น้ำมีพื้นที่สวนก็กว้างขวางเลย
พอสร้างบรรยากาศในบ้านให้เหมือนไปเที่ยวก็เปลี่ยนอรรถรสในการอยู่บ้านให้น่าอยู่มากขึ้นนะ
พี่เอ๋บอกชอบมากเลยพี่ป๋อก็ชอบด้วยนะคะ
นี่สายเต็นต์สายแฟร์คุณผู้ชมบอกเลยว่าเดี๋ยวจะตกเทรนด์